ส่วนฟุตซอลเพลย์ออฟเวิลด์คัพนะครับเพื่อคัดไป
วันนี้ที่ ยู เอ อี ซึ่งเกมแรกเราชนะไปก่อนขาด
ร้อยเจ็ดต่อสองครับนัดนี้ไทยเล่นใน
ฐานะเจ้าบ้านนะครับ ซึ่งถือว่าได้เปรียบ
อยู่มากถ้าชนะได้อีกนัดหรือว่าเสมอ

ก็จะคว้าตัวไปชิงแชมป์โลกที่ลิโทเนีย
เป็นสมัยที่หกติดต่อกันทันที
แต่ถ้าเกิดกรณีอีรักษ์ชนะไทยในสกอร์เท่ากัน เจ็ดสอง

แล้วก็เสมอกันอีกเนี่ยต้องยิงจุดโทษตัดสิน
ปตันช้างกฤษฎาวงแก้วก็บอกนะครับว่า
เพราะว่าคงจะใช้แน่นอนเต็มรูปแบบเพื่อทวงประตูคืน
แต่ยังเชื่อว่าจะสามารถชนะอีรักษ์ได้แล้ว

เราก็จะเล่นรัดกลุ่มแล้วก็การเตรียมแผนของเราก็
เราก็ซ้อมเกมรับกับเขาให้ดีเตรียมมือให้ดี
ก็ผมคิดว่าเราน่าจะเอาชนะได้ในสองเกมนี้เลยครับ
สำหรับเกมคู่นี้จะแข่งขันในเวลาไทยนะครับ
แปดนาฬิกานอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งคู่